สำหรับการยึดรถตามมาตรการดื่มไม่ขับนะครับผ่านไป แปด วันยึดรถไปแล้ว สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คันนะครับ
ดำเนินคดีไปทั้งหมด สองหมื่น คน ในขณะที่ตัวเลขในช่วง สี่ วันอันตรายในช่วงเทศกาลปีใหม่
มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว สองร้อยห้าสิบสาม คน ถือว่าเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วครับ
นายแพทย์โสพลเมฆทนประหลัดกระทรวงสาธารณสุขแถลงสถิติการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน
หรือว่าสปทประจำวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นวันที่ สี่ ของการรณรงค์ลดอุบัติเหตุ
พบว่าเกิดอุบัติเหตุ หกร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้ง มีผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบห้า คน บาดเจ็บ หกร้อยห้าสิบเจ็ด คน
สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็ได้แก่เมาสุรานะครับร้อยละ สามสิบสามจุดศูนย์แปด และขับรถเร็วเกินกำหนดร้อยละ สิบห้า
ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือรถจักรยานยนต์ร้อยละ แปดสิบสอง
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ยี่สิบเก้า ครั้ง
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดก็ได้แก่จังหวัดปฐุมธานี ห้า คน
สรุปอุบัติเหตุทางถนนสะสม สี่ วันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่ง มกราคม
เกิดอุบัติเหตุรวม สองพันสามร้อยสามสิบแปด ครั้ง มีผู้เสียชีวิตรวม สองร้อยห้าสิบสาม คน
บาดเจ็บรวม สองพันสี่ร้อยสิบสอง คน
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดได้แก่นครราชศรีมา
เชียงราย สงขลา และปทุมธานีจังหวัดละ เก้า คน
ทั้งนี้หากเปรียบเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของเทศกาลปีใหม่
คือวันที่ สอง มกราคมมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น สามร้อยหกสิบเจ็ด ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต สามสิบเจ็ด คน บาดเจ็บ สามร้อยแปดสิบเอ็ด คน

เช่นเดียวกับอุบัติเหตุสะสมในช่วง สี่ วันอันตรายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
คือระหว่างวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เกิดอุบัติเหตุรวม สองพันหนึ่งร้อยสี่ ครั้งเสียชีวิต สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน
บาดเจ็บ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม คนนับว่าน้อยกว่าในปีนี้
ส่วนสถิติการยึดรถตามมาตรการดื่มไม่ขับวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อย
พบผู้กระทำผิดแบ่งเป็นรถจักรยานยนต์จำนวน หกพันเก้าสิบเอ็ด ครั้ง
เจ้าหน้าที่ยึดรถจักรยานยนต์เอาไว้ เจ็ดร้อยสี่สิบ คัน
ส่งผู้กระทำผิดดำเนินคดี ห้าพันสองร้อยสิบหก คน
สำหรับรถโดยสารสาธารณะและรถยนต์ส่วนบุคคล
พบการกระทำความผิด สองพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ครั้ง
เจ้าหน้าที่ได้ให้ใบขับขี่ไว้ สองร้อยสามสิบแปด คน
ยึดรถยนต์ เก้าสิบหก คัน
ส่งผู้กระทำความผิดดำเนินคดี สองพันสองร้อยสี่สิบสอง คนนะครับ
และตลอด แปด วันที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ถึง หนึ่ง มกราคม
ยึดรถที่ฝ่าฝืนมาตรการจำนวน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คัน
แบ่งเป็นรถจักรยานยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง คัน

ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดในส่วนของรถจักรยานยนต์ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ คน
รถโดยสารสาธารณะและรถยนต์ส่วนบุคคล หกพันห้าร้อยหกสิบห้า คน
พลตรีบรรพต พูนเพียรโฆษกของกอรมนก็ได้เปิดเผยนะครับว่าพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองผ
ขอบคุณทุกหน่วยงานตลอดจนเครือข่ายภาคประชาชนที่บูรณาการและประสานงานด้านการข่าว
เฝ้าระวังเหตุผิดปกติในช่วงกิจกรรมสำคัญในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
โดยไม่พบเหตุร้ายที่กระทบต่อความมั่นคง